ต่อไปนี้หลายคนได้ฟังได้ดูแล้วอาจจะน้ำตาไหลเลยก็ว่าได้เพราะว่าไม่คิดว่าลูกสาวคนหนึ่งจะทำกับแม่ได้ขนาดนี้
คุณยายคนหนึ่งนะฮะอายุเจ็ดสิบกว่าปีแล้วท่านก็พิการแขนขาอ่อนแรง
มีวันหนึ่งเมื่อวานนี้ไปด่าไปดุหลานด้วยความที่เป็นก็ยายกับหลานหลานสนก็ดุด่าเป็นเรื่องธรรมดา
แล้วก็ไปปลุกลูกสาวขึ้นมาให้หุงหาอาหารทำกับข้าวได้แล้ว ลูกสาวไม่พอใจเอาไม้เนี่ยกระหน่ำตีแม่ตัวเอง ค่ะ
ตีหลังตีก้นจนเป็นรอยช้ำจนคุณยายเนี่ยทนไม่ไหวหนีออกจากบ้านให้เพื่อนบ้านช่วยเพราะคุณยายเจ็บเหลือเกิน
ไปดูภาพเหตุการณ์ตอนคุณยายหนีออกมาจากบ้านแล้วนะครับ

ทำไมลูกถึงทำกับแม่ได้ขนาดนี้ครับ

ลูกสาวเนี่ยใช้ไม้หัวตีแขนแม่ตีก้นแม่
ผิวเนี่ยช้ำเป็นจ้ำจ้ำเนี่ย

กายไม่เท่าไหร่คุณใจเนี่ย
ใจของแม่คนนึงเนี่ยมันมันยังไงครับคุณผู้ชม
คือหนีออกมาขอความช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเขาหน่อย

ระหว่างนั้นคุณยายก็สะอึกสะอื้นร้องไห้ตลอดเวลา
ถึงความเจ็บช้ำน้ำใจเหลือเกินที่ถูก

นะคลิปนี้เนี่ยมีเพจดังนะ

มีแต่ข่าวที่สะเทือนใจทั้งนั้น
น้ำตาของคุณยายมันต้อง เหลือกลั้นแค่ไหนวะ
คนเป็นลูกทำกันได้ขนาดนี้นะ

คุณยายคนนี้อายุเจ็ดสิบกว่าปีแล้ว

ที่พิการเนี่ยเพราะถูกสามีทำร้ายร่างกาย

หลังจากสามีเสียชีวิตก็อยู่กับลูกกับหลาน

วันที่เกิดเหตุเนี่ยนะคุณยายก็ไปดุด่าหลานวัยเก้าขวบ
แล้วก็ไปปลุกลูกสาวเอ้ยขึ้นมาหุงหาอาหารทำกับข้าวกินได้แล้ว
ปรากฏว่าลูกสาวไม่พอใจครับ
ไม่พอใจที่ไปปลุกขึ้นมาทำกับข้าว
เอาไม้เนี่ยตีแม่ตัวเองครับจนแม่เจ็บขนาดนี้ครับ

ขอให้เพื่อนบ้านช่วยเพื่อนบ้านก็เห็นก็ทาหยุกทายาเสร็จปุ๊บ
ก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ประสานเทศบาลไปช่วย
แล้วก็ไปว่ากล่าวตักเตือนลูกสาวเป็นที่เรียบร้อย
แต่เราก็ไม่รู้หลังจากนี้คุณยายไปอยู่ในบ้านแล้ว
ลูกสาวจะทำอะไรแม่เขาอีกเราก็ไม่ทราบ
ก็หวังใจแต่ว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา
หวังว่าลูกสาวจะทำตัวให้ดีกว่านี้